คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งข่าวข่าวต่อไปข่าวนี้ก็ทำเอาแฟนเพลงตกอกตกใจอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
ดูเหมือนตอนแรกเนี่ยเราจะได้เห็นพี่ตูนเนี่ยทัวร์คอนเสิร์ตแต่ว่าแฟนเพลงอาจจะต้องแบบว่าผิดหวังกันเล็กน้อย
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะทุกคนก็อยากให้พี่ตูนแข็งแรงมากขึ้นทุกอย่างมันหยุดชะงักไปเลย
เพราะว่าพี่ตูนเนี่ยมีอาการเส้นเสียงอักเสบกำเริบค่ะคุณหมอเขาสั่งห้ามเด็ดขาด
ก็คือห้ามใช้เสียงเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็มนะคะโดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์สอบถามไปถึงพี่ตูน
พี่ตูนก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามีอาการเส้นเสียงอักเสบระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตดัมมชาติ
ตอนแรกตั้งใจว่าตอนไปวิ่งเก้าคนละเก้าจะถือโอกาสพักเสียงไปเลยพักคอไป
แต่ผลปรากฏว่าตัวเองใช้เสียงมากกว่าเดิมซะอีกกลับมาจากวิ่งก็มีทัวร์คอนเสิร์ตต่อ
ทำให้ตลอดช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่ตูนไม่ได้พักเสียงเลยค่ะ
เพราะว่าเวลาไปวิ่งเนี่ยก็จะไปร้องเพลงกับเขาไปเอ็นเตอร์เทนกับเขาตลอดเวลานะคะ
ทำให้อาการมันกำเริบขึ้นมาตรวจครั้งล่าสุดเมื่อปลายเดือนก่อนอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ทำให้สองงานในเดือนมิถุนายนนี้ต้องถูกยกเลิกไป
ซึ่งพี่ตูนก็บอกว่ารู้สึกเสียใจนะที่ไม่ได้มาพบกับแฟนเพลงอย่างที่ตั้งใจเอาไว้
แต่เชื่อว่ากรกฎาคมนะคะน่าจะอาการดีขึ้นแล้วก็จะกลับมาพร้อมกับซิงเกิลที่สองของอัลบั้มใหม่นั่นเอง
ถึงแม้ว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยจะไม่ได้ไปพบปะแฟนเพลงแต่ว่ากรกฎาคมซิงเกิลที่สองเลยนะคะคุณ

ได้ว่าเป็นโบนัสเป็นกำไรคืนกำไรให้กับแฟนเพลงก็แล้วกัน
แต่ว่าใช่ช่วงนี้ก็ให้พี่ตูนพักผ่อนนิดนึงเชื่อว่าแฟนเพลงเข้าใจดีด้วย
แล้วก็เชื่อว่านะคะก็ต้องมีคนดูแลดีอยู่นั่นแหละค่ะคุณ
พยาบาลส่วนตัวเอาไม่เป็นไรพักกันก่อนได้
เพราะว่าพี่ตูนก็ต้องแบบใช้ร่างกายมาเยอะมากตลอด
ดูแลตัวเองก่อนแล้วกันนะพี่นะหนูไม่เป็นไรให้เวลาให้เวลานะคะ